สำหรับสาวจันจิไกอานั่นเองโพสต์ภาพบิกินี่ไปทะเลมาในอินสตราแกรมแบบรัวๆเลย
ส่วนหวานใจตัวจริงหรือว่าพี่ชายคนสนิทมาริโอจะว่าอะไรหรือเปล่าติดตามข่าวนี้พร้อมกันนะคะ
นี่แหละค่ะจะฤดูการไหนช่วงนี้สาวดาราแต่ละคนยังแซ่บกันอยู่ยังติดลมบนกันอยู่
ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะเป็นชุดบิกินี่
ไปพักร้อนที่ทะเลค่ะแบบรัวเลยทีเดียวนะฮะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกใบสั่งจากพี่ชายคนสนิทบ้างหรือเปล่า

เราไปเจอมาริโอมาก็เลยถามถึงเรื่องนี้หน่อยละกัน
เจ้าตัวบอกว่าเห็นภาพแล้วก็โอเคนี่น่ารักดี
ไม่ได้คิดว่ามีอะไรเสียหายแล้วก็ไม่มีการห้าม
หรือว่าขอสกรีนภาพใดก่อนที่สาวจันจิจะมีการโพสต์ทั้งสิ้นค่ะ
ก็น้องเขาก็ไปกับผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้
ผมว่ารูปที่ออกมาก็ไม่ได้แบบว่าดูไม่ดีอะไรอย่างนี้ก็โอเค
ผมว่าก็เป็นเรื่องปกติเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาใส่บิกินี่ไปอาบน้ำไปว่ายน้ำ

กดไลค์เดี๋ยวจะกลับไปกดครับผมผม
นิ้วล็อกช่วงนั้นนิ้วล็อกอยู่กดไม่ได้ปรึกษาพี่
ไม่ได้ห้ามครับแล้วมันอยู่ในกรอบแล้วก็อยู่
ถ้าน้องเขาเห็นแล้วว่าโอเคผมว่าก็โอเค

ถ้าเกิดยิ่งรู้ว่าแฟนเรามาดูแล้ว

ระวังไว้ให้ดีอย่ามาบอกนิ้วล็อกนิ้วลั่นช่วยไม่ได้นะจ๊ะ
นี่แหละสวยๆเอาให้ชมไปกันตอนเช้านะคะ